ติดเงินกับเงินกู้นอกระบบนะคะ
ถูกทวงเช้าทวงเย็นกินเหล้าเมาค่ะ

ครับโอ้โหแล้วบ้านเนี่ยคุณผู้ชมบ้านไม้สักอะ
อุ้ยวอดทั้งหลัง นะคะ ครับ
เทศบาลตำบลทาศพเจ้านะคะเอารถน้ำไปสามคัน
ระดมฉีดดับไฟที่บ้านหลังนี้ค่ะ
ที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนไฟเนี่ยไหม้ไปนะ
คือมันเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ก็ดับกว่าสามสิบนาทีนะคะ
ไฟไหม้บ้านเสียหายเกือบหมดทั้งหลัง
มูลค่าความเสียหายเนี่ย สองถึงสามแสนบาทค่ะ
ผู้ก่อเหตุก็คือลูกชายเจ้าของบ้านคุณผู้ชมค่ะ
นายล่านะคะซึ่งเครียดแล้วก็ดื่มเหล้าเมาไม่ได้สติ
เนื่องจากว่าทะเลาะกับภรรยา
คือคือบ้านหลังคือตำรวจเนี่ยเคยมาห้ามทับครั้งหนึ่งแล้ว

ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานมาก่อเหตุนะคะ
เผาบ้านที่สองสามีภรรยาทะเลาะกัน
ก็เพราะว่าภรรยาของในล่าเนี่ยนะคะไปกู้เงินจากแก๊ง
ปล่อยเงินกู้นอกระบบกู้หลายรายเลยจนเป็นหนี้หลายหมื่น
ล่าก็ใช้หนี้ไปให้แล้วส่วนหนึ่งนะคะ
แต่ภรรยาก็ยังไม่หยุดกู้นะคะ
ทำให้ทุกวันเนี่ยกลุ่มเจ้าหนี้เนี่ยก็จะบุกมาทวงเงินถึงหน้าบ้านมาทุกวัน
นายล่ารับหน้าก็รู้สึกอับอายทวงทุกวันก็เกิดความเครียด
เพราะฉะนั้นวันนี้เขาก็ดื่มเหล้าจนตัวเองเนี่ยเมาเมาแล้วก็ทะเลาะกับภรรยา
หลังจากนั้นขับรถมาที่บ้านพ่อแม่ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนะคะ
จุดไฟเผาตรงด้านล่างของตัวบ้านประชดภรรยาค่ะระบายความเครียด
บ้านหลังนี้เป็นไม้สักมันก็เลยไฟไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็ว
อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะร้องไห้เสียใจ
คือแม่กับพ่อเนี่ยก็ร้องไห้นะคะแล้วก็ยกมือไหว้ตำรวจเลย
บอกไม่อยากเอาผิดลูกชายนะ
คือเข้าใจเข้าใจลูกไม่เอาเรื่องลูกนะ
เข้าใจที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าลูกเครียดค่ะ
ลูกหมดอะ จังมันเตอะ พ่อแม่มายอมแจ้งความมายอมนะจ้า ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้า ขอขอบคุณแม่เนอ
เปิ้นว่าแม่ป้อบอกเอาเรื่อง เปิ้นเอาเรื่องราวอย่าง
คนยังฮักลูกคนเหมือนเดิม เป็นความอุบัติเหตุ
หักเนี่ยมันเกิน นะคะ
แต่ว่าตำรวจก็ต้องอธิบายนะคะ
ต้องว่าไปตามกฎเกณฑ์นะคะ
พานำตัวไปสอบสวนที่สพแม่ทา
เพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ ครับ